คือ สามสี่ พันคนแฟนคลับไปคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่า
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่ทั้งหล่อแล้วก็เก่งนะคะอย่างหนุ่มบิลกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะ
คว้าปริญญาตรีนะคะจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตรนานาชาติ ยากนะ
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมพ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง
ขาดไปนิดนึง เขาตั้งใจทำงานจริงคุณผู้ชมนะคะ เขาเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือน้องงานเขาเยอะ
ทำงานด้วยเรียนด้วยนะคะจนจบออกมาแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ นอกจากครอบครัวที่จะมาร่วมแสดงความยินดีแล้วนะคะ แฟนคลับคนรักบิว

รถติดมากแล้วก็หลังจากที่งานเสร็จทยอยมา
เป็นแบบโทษนะคะ คิดว่า feel แบบว่าแฟน
เพลงหมอลำนะ อันนี้บอกเลย จริง คือขน
มาเป็นรถบรรทุกก็ไม่ปานดูดิแบ็คดรอปเข้ามาคือเยอะมากจริง
แม่จีนแม่ไทยมาเพียบเลยค่ะ และวันสำคัญแบบนี้นะคะ พีพีคนดีคนเดิม
ไม่พลาดจ้ะมาแสดงความดีด้วยนะคะขับรถมาเองด้วยนี่ อยู่ไหนจ๊ะ อ่า
หอบช่อดอกไม้มาแบบบิ๊กบึ้มนะคะแต่เดี๋ยวก่อนก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวไปแล้วใช่ไหม
พีพีให้สัมภาษณ์บอกว่าอ้าวเดี๋ยวหนูจะโอนให้ให้บิวกิ้นล้านหนึ่งเป็นของขวัญรับปริญญา
แล้วก็แบบโอนกลับหนาอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลมันจะจ้อจี้หรือว่าเรื่องจริงเอ๊ะไปฟังเขาเคลียร์กันหน่อยค่ะ
ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีนะยังไม่มีนะครับบัญชีผมเขามีใช่ไหมมี
ตอนนี้ยังขอยืนยันว่ายังไม่มีครับยังไม่มีอะไรมาเลยนะฮะ
ไม่อยากจะทวงหรอกฮะแต่ว่ารู้กันหมดแล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมบอกแค่ว่าเขายังไม่ได้ให้อะไรผมนั่นเองเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังไม่ได้ทวงครับผมไม่คืนครับ
ไม่คืนครับ คืนทำไมเราก็ไปทำสิ่งดีๆไปทำบุญไปทำ
แต่ว่าติดโควิดนะคะ ก็เลยได้ไม่ไม่ไม่ได้มีงานแบบเฉลิมฉลองแบบนี้ใช่ แล้วใดๆนอกจากหล่อแล้วนะคะพี่ เรื่อยๆเนาะ
พี่ไปถึงงานรับพลิงญายยังจะไปถามเลขจากเขา
สิบสี่ ปี นี่ไปถึงงานรับปริญญายังจะไปถามเลขจากเขา เผื่อไง
พี่แจ๊คแต่งตัวเหมือนรู้ธีมเลยว่าน้องบิลกิ้นจบคณะอะไรสีอะไร
เออฟ้าขาวนี่ก็ฟ้าขาวไปสู้เขา
จริงนะคะสองสี่เฮงนะคะสรุปหนึ่งล้านก็คือยังไม่มานะจ๊ะ

เห็นคลิปเบื้องหลังที่พี่นักข่าวไปเห็นเขาแชร์ในโซเชียลกันเยอะ
เห็นมีคนแซวกันได้ยินเสียงนะในคลิปนะที่ไม่ใช่ของเรานะ
เขาตะโกนบอกว่าอะไรนะอุ๊ยพีพีแฟนบัณฑิตมา
แล้วก็หอบช่อดอกไม้
แล้วดอกไม้สีหวานมากเลยอะเชอรี่หวานเลยขนาดนั้นน่ะ
ทั้งเก่งทั้งทำงานก็เก่งเรียนก็เก่งแบ่งเวลาได้สุดยอดมาก
เป็นตัวอย่างที่ ดีนะคะ ยินดีด้วย ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ